มีความคืบหน้านะครับกรณีที่
ผู้เป็นพ่อขับรถไล่ชน

เพราะรถเก๋งคันที่พ่อขับเนี่ยมีกล้องหน้ารถอยู่จะเห็นหน้ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นนะ
ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสามกันมาและมีคนหนึ่งเนี่ยชักมีดดาบออกมา
จะฟันคนที่ขี่รถจักรยานยนต์คันข้างๆซึ่งคือลูกชายของคนที่ขับรถเก่งคันนี้
ผู้เป็นพ่อนะขับรถเก่งคันนี้ก็เลยพุ่งชนรถจักรยานยนต์ของคู่อริลูก
แต่สุดท้ายเสียหลักครับไปพุ่งชนต้นไม้แล้วผู้เป็นพ่อเนี่ยเสียชีวิตนะครับ
เมื่อกี้เป็นคลิปที่กู้มาจากกล้องหน้ารถของรถคันเกิดเหตุนี้ได้นะครับ
แล้วก็ท้ายที่สุดตำรวจภูทรคลองหลวงก็สามารถจับกลุ่ม
เยาวชนชายสามคนคุณอายุตั้งแต่ สิบสาม สิบห้า และ สิบหก
พร้อมของกลางรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
อาวุธมีดสองเล่มแล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่ในวันเกิดเหตุนะครับ
โดยนายทีนคนใส่เสื้อสีน้ำเงินอายุสิบห้าปี
คนนี้แหละเป็นมือฟันฮะ
สารภาพว่าเขาเป็นคนใช้อาวุธมีดฟันผู้บาดเจ็บ
ขณะที่กำลังจะไปส่งเพื่อนแต่ไม่ได้พกมีดไว้ตลอดเวลานะฮะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นฝั่งคนเจ็บเขาเล่นก่อนคุณ
ฝั่งคนเจ็บนะฮะขี่รถจักรยานยนต์ยกล้อแล้วก็เร่งเครื่องรถใส่
เขาก็เลยคิดว่าเป็นคู่อริจากนั้นนายเต้อายุสิบหกปี
ซึ่งนั่งซ้อนสามกันมาเนี่ยก็ตะโกนบอกว่าเล่นหรือเปล่า
แล้วจากนั้นก็ไล่ฟันนะฮะโดยนายทีนเป็นคนคว้ามีดไปฟันคันนั้นนะฮะ
ก่อนที่จะถูกรถยนต์ขับไล่ชนจนรถจักรยานยนต์ของตัวนายทีน
ตัวนายเต้และเด็กชายวัยสิบสามเนี่ยจะนี่คุณ สะบัด สะบัด
แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งตกลงไปจากรถนะครับ
แล้วทีนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่รถเก๋งก็ไปชน ต้นไม้จนมีคนตายนะฮะ
ตัวของวัยรุ่นทั้งสามคนนี้นะฮะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจคุณ
เห็นเขาเล่นก่อนเห็นเขายกล้อก่อนเหมือนท้าทาย
ก็เลยไปฟันเขาแต่ไม่ได้ตั้งใจให้เหตุการณ์นี้
มีผู้เสียชีวิตโดยเฉพาะพ่อของผู้บาดเจ็บนะครับ
ครับ ครับอ๋อแล้วก็ตามไปฟัน แล้วรถเก๋งเขา
ตอนนั้นฟันโดนเสร็จปุ๊บแล้วแล้วน้องผมก็โดนชนแล้วก็ร่วงเลย อยากขอโทษครับที่ ไปไล่ฟันเขาผมเพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใช่ใช่พวกเดียวกับพวกที่จับปาระเบิดผมหรือเปล่า
นี่แหละครับควบคุมตัวไว้ได้หมดแล้วอายุยังน้อยกันอยู่เลยนะฮะ
ทีนี้ในเรื่องของคดีนะครับภูมิกับการสพคลองหลวงปฐุมธานีบอกว่า
สาเหตุในการก่อเหตุเนี่ยเราแบ่งเป็นสามส่วน
ส่วนที่หนึ่งก็คือกลุ่มลูกชายของผู้ตายนะฮะ
หนี้กลุ่มผู้ก่อเหตุสามร้อยบาท
แล้วก็มีการข่มขู่กันทางเฟซบุ๊ก

แล้วก็สองคือกลุ่มลูกชายของผู้ตาย

เป็นจังหวะที่กลุ่มผู้ก่อเหตุผ่านมาพอดี
ก็เลยเกิดการท้าทายหมั่นไส้กันนะฮะ
ก็เลยมีการใช้อาวุธไล่ฟันกันนะครับ
แล้วก็ประเด็นที่สามนะฮะกรณีของผู้ตาย
ก็คือพ่อของวัยรุ่นที่ขับรถมาเห็น
แล้วก็พุ่งชนจนกระทั่งไปชนต้นไม้

นี่ก็เป็นส่วนของคดีทั้งสามส่วนนะครับ

ตอนนี้ผู้ต้องหาทั้งสามเป็นเยาวชน

เข้าร่วมสอบปากคำก่อนจะแจ้งข้อหานะครับ

ทั้งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์และเป็นคนซ้อนเนี่ยก็ต้องรอสอบสวนก่อนว่ามีส่วนร่วมในการก่อเหตุหรือไม่โดยสามารถแจ้งข้อหาคนที่ใช้อาวุธมีดฟันข้อหาทำร้ายร่างกายอีกสองคนถ้าเข้าข่ายทำร้ายร่างกายก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมด้วยนะครับ